มาอีกแล้วค่ะอารวาส แล้วก็ระบาดอีกแล้วนะคะ ครับ
โจรฉกกางเกงในนักศึกษาผู้หญิงที่จังหวัดอุดรธานี
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เชิญชมค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม ด้อมมองใหญ่เลยนะฮะ
ไม่ใช่ด้อมมองอย่างเดียวดมด้วยค่ะ
ดมก่อนที่จะสาวไปใช่คุณพิสูจน์กลิ่นกันก่อนนะคะ
ก่อนที่จะเอาไปใช่เห็นไหมนั่นน่ะยัดเข้าไปค่ะ
แล้วก็เดินออกไปทำเนียนเนียนค่ะนี่นะคะกล้องวงจรปิดค่ะ
เห็นพฤติกรรมของคนร้ายหมดเลยย่องขึ้นไปบนหอพักนักศึกษาหญิงนะคะ
หอพักแห่งนี้ตั้งอยู่ภายในซอยจิตคามเขตเทศบาลอุดรธานี

คืนวันที่ยี่สิบตุลาคมคุณดูสิเข้าไปได้ง่ายดายแบบนี้

ดูสิเนี่ยเจ้าของหอพักออกมาอธิบายแล้วนะคะว่า

ผู้ชายคนนี้เห็นไหมสวมเสื้อสีแดงกางเกงสีดำ
เดินขึ้นไปตามราวตากผ้าราวตากผ้าเห็นไหมอยู่หน้าห้องค่ะ
หน้าห้องแล้วก็ขโมยชุดชั้นในของนักศึกษาหญิง
ก่อนที่จะปลดออกนะเห็นบอกว่ามีการดมด้วยพิสูจน์กลิ่นก่อนดึงไป
เดินวนหลายห้องเลยนะแล้วปลดทั้งเสื้อในทั้งกางเกงในใส่กระเป๋ากางเกง
แล้วกลับออกมากล้องวงจรปิดจับภาพได้เต็ม
มีถุงพลาสติกเอาไปใส่ด้วยถ้าเกิดว่ายัดในกางเกงของเขาเนี่ยไม่พอค่ะ
เห็นไหมถือนั่นน่ะซ้ายมือเห็นไหม
มีถุงพลาสติกตอนออกมีการกดปุ่มออกจ้าแต่ตอนเข้าเข้าได้ง่ายเหลือเกินนะคะ
ทีนี้เราไปถามผู้เสียหายน้องสุธิลักษณ์อินทรศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี
เธอเล่าบอกว่าเธอเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
พักอยู่ที่ชั้นสองของหอพักแห่งนี้
ตอนกลางคืนซักแล้วก็ตากชุดชั้นในไว้ที่หน้าห้องพัก

ชุดชั้นในที่ตากไว้ของใครหายบ้างยกมือขึ้น
เธอตัดสินใจไปดูซิหน้าห้อง
ชุดชั้นในฉันหายไปหายจริงกางเกงในหายไปสองตัวค่ะ
พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ชุดชั้นในของเธอไปแล้วก่อนหยิบเอามาดมด้วยนะ

กลัวกลัวแบบระแวงเลยขนลุกแบบ
เขาแบบเอาของที่เราใช้แบบส่วนตัวเขาเอาไปแบบ
ไปดมไปแบบโอ้ย

รู้สึกยังไงตอบแทน น้องก็ได้รู้สึกเซ็งสิคะระแวง ขนลุกแบบเขาแบบเอา ของ

เออคือวันนี้แค่ขโมยกางเกงใน
วันหน้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรที่มันมากกว่านี้

จังหวะที่เข้าไปตั้งคำถามเหมือนกันไหมคะ
ว่าทำไมมันช่างง่ายดายเหลือเกิน
เปิดประตูเข้าไปแล้วเข้าไปได้เลยค่ะ

นี่ไงเราไปถามเจ้าของหอพักนะคะ
เจ้าของหอพักเล่าบอกว่าใน กล้องวงจรปิดเนี่ย จะพบ เลยนะคะเห็นคนแปลกหน้าเข้า สู่ไทย
ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อสีแล้วก็ทะเบียน
เข้ามาที่หอพักแล้วเดินไปหยิบชุดชั้นในที่ตากไว้ทีละห้องทีละ
รวมแล้วสี่ห้องเจ็ดชุดด้วยกัน
เราถามต่อแล้วประตูอะในกล้องวงจรปิดอะประตูขึ้นชั้นสอง

เจ้าของหอพักบอกว่าคือแบบนี้คุณนักข่าว
ปกติประตูตรงนี้มันต้องใส่รหัส
แต่คงจะเป็นเพราะประตูปิดไม่สนิทตอนที่คนในหอพักเข้าออก
คนร้ายก็เลยเข้าไปอย่างง่ายดายนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยสอบถามทุกคนแหละว่าใครรู้จักผู้ชายคนนี้หรือเปล่า
คนในกล้องวงจรปิดเนี่ยตอนนั้นก็บอกว่าไม่มีใครรู้จัก
ก็เลยแจ้งให้คนที่อาศัยอยู่ในหอพักเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ตำรวจโรงพักเมืองอุดรธานีบอกว่า
รับปากเลยนะคะว่าจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
พูดคุยกับผู้กำกับ บางบัวทอง เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันเลยค่ะโจรไปฉกกางเกงในคุณรู้ไหมเวลาฉกไปเนี่ย ไปพิสูจน์กลิ่นแล้วเอาไปสำเร็จความใคร่แล้ว โจรพวกนี้มักจะมาก่อเหตุซ้ำเพราะ อะไร ครับ ครับ อ่าฮะ

หลักฐานซึ่งเป็นของกลางเนี่ยกระสอบปุ๋ยค่ะ
เสื้อในกางเกงในสามพันกว่าตัว
เพราะคนพวกนี้มันจะไม่ใช้ของเดิม
เวลาดมแล้วสำเร็จความไข้แล้วมันจะทิ้งไปเก็บไว้แล้วก็ไปหาของใหม่มา ก็ถือว่าเป็นอาการทางจิตชนิดหนึ่งนะฮะก็ต้องบำบัดรักษา